ไปที่ไหนคะ ไปดูอะไรที่มันตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจ

เพราะฉะนั้นไปเจอกันหน่อยเพราะว่า
ที่นี่เขาเจอกับแขกที่ไม่ได้รับเชิญ
ดันเผอิญเข้ามาในบ้านหลังนี้
อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
เขาบอกว่าชาวบ้านไปเจอกับ

งูจงอางขนาดเริ่มเทิมเลย
ความยาวมันอยู่สักประมาณหกเมตรได้
นี่คือภาพตอนที่ยังโดน เจ้างูตัวนี้มันซุกซ่อนอยู่
คือมันเป็นผู้ชำนาญการในพื้นที่ของมัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยซ่อนตัวจากเจ้าหน้าที่กู้ภัย

นางจริยาเจริญสุขก็เล่าว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยนะ
สุนัขที่บ้านเนี่ยเห่าเลย

ผิดปกติ พอแล้วเจ็บคอ ทีนี้เจ้าของบ้านรู้เลยมันต้องมีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาแน่ ยังไงผิดปกติ
ก็เลยแจ้งกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้มาช่วยจับงูหน่อยเพราะว่าเดินไป
ก็จะจับอยู่นะกดตัวไว้กดตัวไว้พอโผล่ออกมาเท่านั้นแหละ ตัวใครตัวมัน นี่ดูสิ รวด กระจุย โอ้ยน่ากลัวมากแล้วมันมืดด้วยอะค่ะ
คุณผู้ชมนะปลุกปล้ำกันพักใหญ่เลยครับ

ฮะโอ้โห ขนลุกอะ
ใช่ครับคืองูจงอางอะเนาะ

คุณมีฝีมือหรือไม่มีฝีมือยังไง
อย่าไปจับด้วยตัวของคุณเอง นี่ค่ะ

ตัวยาวมากเลยอะ นี่นี่มัน

สุดท้ายก็จับจนได้นะครับคุณผู้ชมครับ
นี่แหละครับก็ต้องพึ่งพาเจ้าหน้าที่กู้ภัย

ใจหายคอแป๊บแล้วก็ขอบอกหน่อยละกันว่าบ้านเลขที่อะไรนะฮะ
จะถามรู้เหมือนกันเนี่ย สองศูนย์สี่ทับหนึ่งสาม
บอกไปเพื่อให้รู้ว่าบ้านนี้นะ
มีงูจงอางเคยมาเยือนแล้ว
ความยาวเนี่ยหกเมตรฝ่า

กู้ภัยจะได้มา ต้องบอกพี่กัดให้ชัดเจน

กูภัยหลงหาบ้านไม่เจอ

สิงสารสัตว์พวกนี้เขาออกมาหาน้ำทาน

บางทีคือถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยนะเจองูเข้าบ้านนะ

ทรหาเจ้าหน้าที่กู้ภัยย้ำกันตรงนี้